คุณผู้ชมคะอยากให้คุณผู้ชมได้ดูภาพนี้เป็นภาพจากกล้องวงจรปิด
ชุมชนคนท่าขี้เหล็กที่เชียงรายค่ะ
โพสต์เอาไว้ในเพจเป็นลักษณะของการเตือนภัยว่าระวังนะ
บ้านหลังไหนอยู่กันเฉพาะผู้หญิงหรือว่าผู้สูงอายุเนี่ย
ดูสิคะโจรบุกเข้าไปในบ้าน
แล้วก็จับคนที่อยู่ในบ้านทีละคนทีละคนทีละคน
และบ้านหลังเนี้ยมีแต่ผู้หญิง อ่า
แล้วคุณผู้ชมนับจำนวนโจรดูค่ะคือภาพตอนแรกเนี่ย
นึกว่าโจรมากันสองคนไปไปมาโอ้โหเนี่ยโจรโจรโจรโจร
สี่คน เฮ้ยนี่นึกว่ามีแต่ในหนังนะอย่างนี้นะ
บุกเข้ามาแบบนี้เลย แล้วก็จับคนในบ้าน
แล้วพอคนในบ้านจะขัดขืนมันทำท่าเหมือนจะแทงเห็นไหมเห็นไหม
เขาต้องยกมือไหว้ขอชีวิตน่ะโอ้โหต้องยกมือไหว้ขอชีวิตเลยนะ
นี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริง นี่เข้ามาวิ่งไล่จับกันอย่างนี้เลย
ในบ้านหลังหนึ่งท่าขี้เหล็กเชียงรายนะคะ
เขาก็เลยโพสต์เตือนว่าระวังนะต้องระวังนะครับ
คือโจรเนี่ยบังคับให้คนที่อยู่ในบ้านพาไปชี้จุดที่เก็บซ่อนทรัพย์สินเอาไว้
อืมแล้วกวาดทรัพย์สินเขาไปจนเกลี้ยงครับ
แต่ยังเคราะห์ดีที่ไม่มีใครเสียชีวิตแต่ดูภาพเหตุการณ์แล้วมันน่าตกใจจริงๆ
นี่นะคะ เหตุการณ์ตรงเนี้ยมันเกิดขึ้นที่บ้านศพเก๋งในช่วงสองสามวันก่อน ครับ
แล้วก็มีข่าวลักษณะแบบนี้เกิดขึ้นกับบ้านหลายหลังนะคะ อืม ครับ
แล้วก็มันมีอีกที่สะพานมิตรภาพไทยเมียนมาบ้านท่าล้อเมืองท่าขี้เหล็กอะค่ะ
กลายเป็นว่าตอนนี้คนแถวนั้นเขากลัวกันไปหมดนะคะ ครับ
ไม่ได้เกิดขึ้นแค่บ้านหลังเดียวนะคะ อืม
เกิดขึ้นกับบ้านหลายหลังเลยอะค่ะเขาก็กังวลใจกันมาก
คืออีกคลิปนึงเนี่ยคนร้ายมันลักษณะเหมือนเหมือนเดิมเลย
เดี๋ยวไปดูอีกภาพหนึ่งนะเหมือนกลุ่มคนร้ายกลุ่มเดียวกันเลยอะคุณผู้ชม
ครับเดี๋ยวลองดู เป็นรถตู้สีขาว แล้วก็ไปก่อเหตุในหมู่บ้าน
เสาะกงใหม่ใกล้กับเมืองพงท่าขี้เหล็กยี่สิบตุลาคม ครับ
คือเขาไปก่อเหตุปล้นผู้หญิงคนนึงเป็นหญิงสูงวัย
ชาวไทยใหญ่ที่อยู่บ้านเพียงลำพังจับมัดมือมัดเท้าหรือค้นทรัพย์สิน
ทั้งเงินทั้งทองหลายหมื่นบาทค่ะบัตรประชาชนทะเบียนบ้านคนร้ายมันยังเอาไปเลยอะค่ะ
จนเพื่อนบ้านมาเจอแล้วช่วยแก้มัดนะคะอันนี้คือสองเหตุการณ์
เหตุการณ์แรกคือภาพจากกล้องวงจรปิดเหตุการณ์นี้เราให้ไปดูภาพผู้เสียหาย
แล้วจริงแล้วอะทีมข่าวของเราบอกว่าคนร้ายมันคล้ายกันมากนะ
ลักษณะรูปร่างท่าทางแล้วก็พฤติกรรมในการก่อเหตุนะคะ
ไม่แน่ใจว่ามันไปตระเวนก่อเหตุบ้านแถวนั้นแบบหลายหลัง
เลือกบ้านที่มีแต่ผู้หญิงมีแต่ผู้สูงอายุอะไรแบบนี้
โอ้โหแต่ถือว่ามันย่ามใจมากนะ
มันก่อเหตุแม่คือมันนึกว่ามีแต่ในหนังก็บุกเข้าบ้าน
วิ่งไล่จับเจ้าของบ้านแล้วก็จับมัดแล้วก็ชิงทรัพย์ไปอะไรอย่างเงี้ยนะ
ปล้นไปไม่เกรงกลัวกฎหมายอะไรเลยนะคะครับ